คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปของสองแม่ลูกค่ะ
เป็นชาวเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีนะคะเป็นคลิปที่ประกาศตามหาสามี
คือตัวภรรยาก็ประกาศตามหาสามีตัวลูกสาวอายุหกขวบก็ประกาศตามหาพ่อ
และคลิปของลูกสาวเนี่ยน่าสงสารมากคือพูดไปน้ำตาไหลไปแล้วบอกว่าคิดถึงพ่อ
พ่อกลับมาเถอะแต่การประกาศตามหาเนี่ยคือด้วยความเป็นห่วงจริงนะคะ
เพราะว่าพอออกไปจากบ้านบอกแค่ว่าไปทำธุระแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย
ตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ทุกคน ถ้าใครเห็นพ่อเราช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ
ช่วยบอกเขาว่า แม่น้อยอยู่กับลูก
แต่ถ้าพ่อเห็นคลิปนี้พ่อรีบกลับบ้านนะหนูคิดถึงพ่อ
นี่ตามหาพ่อหนูให้เจอนะ
ทุกคนพ่อรีบกลับบ้านนะ ทุกคน
นี่ค่ะลูกสาวหกขวบนะคะ
อัดคลิปแบบนี้เพื่อตามหาพ่อ
เฟซบุ๊คชื่อวิภาวีอารีชม เป็นเฟซบุ๊กของแม่น้องอะนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์ตามหาสามี
บอกว่าหายไปตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์

ถ้าพี่บอยเห็นคลิปนี้กลับบ้านมาหาลูกนะ

แต่รับไม่ไหวเหมือนกันช่วยแชร์หน่อย
ตามคลิปบอกว่าผ่านมาเจ็ดวันแล้วนะคะ

เธอก็โพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่า
ถ้ามีปัญหาอะไรก็กลับมาแก้ไขด้วยกัน
ผ่านมันไปด้วยกันเจ็ดวันเหมือนตายทั้งเป็น

อยากให้เรื่องนี้ดังจะได้มีโอกาสเจอ
เธอเรียกสามีว่าพี่บอยนะคะ

เดี๋ยวจะเดินถือป้ายกับลูก
เพราะว่ายังรอด้วยความหวัง ลูกสาววัยหกขวบคนนี้นะคะที่อัดคลิปไป
น้ำตาไหลไปแบบนี้ค่ะชื่อน้องข้าวหอม ก็ถามแม่ทุกวัน
ว่าหาเจอหรือยังก็ซึมไปเลยนะคะไม่ค่อยกิน
แล้วแม่ก็บอกว่าเรานอนกอดกันร้องไห้ด้วยกันทุกคืนส่วนพ่อเนี่ยค่ะ
คือนายพยับอารีชมอายุสี่สิบปีนะคะเป็นนายช่างโยธาซีหกนะคะ
เทศบาลตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชหายออกจากบ้าน
บ้านเลขที่สามสิบสองหมู่เจ็ดตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวช
ตั้งแต่ช่วงเย็นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงตอนนี้
ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะนางวิภาวีอารีชมหรือคุณไฟล์ค่ะ
อายุยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่คือภาพสามีเธอที่หายตัวออกจากบ้านไปนะคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ค่ะ
เพื่อคุณพยับจะดูข่าวเราอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
คือเธอบอกว่าอยากให้ข่าวนี้ดังเพื่อจะได้เจอสามี
อันนี้คุณแม่บอกนะฮะ คุณแม่ของน้องเนี่ยบอกใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะจะได้กลับมาหาลูกมาหาภรรยานะคะ
ก็เลยมีการเนี่ยเราก็ช่วยทางนึงนะ
เพราะว่าด้วยความเป็นห่วงของภรรยานะคะก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณไฟล์ก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะเผื่อใครจะพบเห็นเบาะแสของสามีเธอ
คุณไฟล์บอกว่าสามีเนี่ยไปรับลูกที่โรงเรียน
แล้วกลับมาส่งบ้านแล้วก็บอกว่าไปดูงาน
เดี๋ยวจะไปทำธุระข้างนอกหน่อยแล้วก็ออกจากบ้านไปค่ะ
ขับรถเก๋งโตโยต้าสีขาวทะเบียนแปดสามศูนย์สามสุพรรณบุรี
และมีเงินแปดหมื่นบาทนะคะคือเธอบอกว่าพอสามีขับรถคันนี้
ค่ะครับทะเบียนตามนี้เลยนะคะแปดสามศูนย์สามสุพรรณบุรี
รถสีขาวคันนี้ขับออกไปได้สักพักนึง
บอกว่าไปทำธุระข้างนอกจะไปดูงานปรากฏว่าตัวภรรยาค่ะ
คุณไฟล์บอกว่าคล้อยหลังไปห้านาทีมีข้อความเข้ามาในมือถือ
ว่ามีการกดเงินออกจากบัญชีไป แปดหมื่น บาท
คุณไฟล์บอกว่าตกใจมากนึกว่าใครขโมยบัตรเอทีเอ็มไปกดเงิน
ก็พยายามโทรหาสามีแต่ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ตอนนั้น
ด้วยความเป็นห่วงค่ะเนี่ยค่ะก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าเอ๊ะรถของนายพยับสามีเธอขับผ่านไปเส้นทางตรงไหนยังไงบ้าง
เพราะเธอบอกว่าเมื่อวานมีคนเห็นรถของสามีเธอขับผ่านเส้นทาง
หนองย่าไซสุพรรณบุรี มีคนเห็นรถแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด อ่า
ว่าสามีเธอไปกดเงินในปั๊มปตทสาขาเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
เหมือนที่เธอบอกค่ะว่าเงินมันออกจากบัญชีธนาคารไปแปดหมื่นบาท
เวลาที่กดเงินก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที
วันที่สามีเธอออกจากบ้านไปอะค่ะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
แล้วหลังจากนั้นก็คือขาดการติดต่อไปเลย

เธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สพเดิมบางนางบวชนะคะ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีความคืบหน้านี่คือ
สิ่งที่เธอรู้ว่าสามีเธอไปไหนนี่คือภาพสุดท้ายที่เธอรู้เลย
คือภาพจากกล้องวงจรปิดปั๊มปตทสาขาเดิมบางนางบวช

ใช่หลังจากนั้นคือติดต่อไม่ได้เธอก็เลยบอกว่า
ตัวเธอและลูกรออยู่นะคะ
ถ้าสามีดูข่าวของเราอยู่นายพยับเนี่ยนะคะ
หรือว่าถ้ามีใครเห็นรถเห็นคนรูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนี้
ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยแจ้งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
เพราะว่าลูกก็นั่งร้องไห้รอคุณพ่อกลับบ้านนะคะ

อะไรอย่างนี้ค่ะ มาคุยกับหนู

สู้ไปด้วยกันนะคะไม่ว่าปัญหามันจะใหญ่แค่ไหน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันรุนแรงแค่ไหน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จับมือสู้ด้วยกันมาตลอด
หนูคิดว่าเราก็จะผ่านไปด้วยกันได้อีกเหมือนเหมือนเคยอะค่ะ
เขากลับมาให้เขาติดต่อหนูกลับมาค่ะ
เพราะว่าลูกก็ร้องไห้ทุกวัน
ส่วนตัวหนูเองก็สภาพจิตใจย่ำแย่ค่ะตอนนี้
เพราะว่าไม่เคยห่างกันเลย
ถ้ามีปัญหาอะไรหนูยอมรับได้หมด

หนูจะบอกเขาแค่นี้ค่ะให้เขากลับมา
แต่พ่อแม่เขาก็เป็นห่วงกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกัน
เขาก็ไม่สบายแล้วพ่อแม่เขาตอนนี้ค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราไปคุยมา
สองแม่ลูกคือตัวคุณแม่ตัวคุณไฟล์เนี่ยก็บอกว่า สงสัยไว้สองเรื่อง

ก้ปัญหาไม่ได้ไม่รู้จะบอกใครดี

เพราะว่าไปตามที่บ้านพ่อแม่ของสามีก็แล้วเพื่อนสนิท

คุณวิภาวีก็ฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับ

นะฮะศูนย์ เก้า สาม สี่ หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด หกนะฮะท่านผู้ชมครับ